คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมที่ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐผ่านหน้าจออยู่
จอทีวีของคุณมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นทีวีสี่มิติ
เหมือนคนคนหนึ่งที่เขาเอาทีวีเขามาโพสต์ให้ดู
โอ้โหนี่มีควันออกมาด้วยเหรอคะ โอ้โ ห
เป็นไอเย็นจากทีวีเอ๊ะเปิดช่องเกี่ยวกับอะไรดีคุณ
ดิฉันกำลังเพ่งดูคุณที่แรกอีกทีฉันนึกว่าตู้เย็นด้วยซ้ำ
นี่แต่ถ้าเกิดเป็นทีวีจริงต้องเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรดีอะ

หรือว่าไปคั่วโลกใต้มีความเย็นออกมา

ทีวีก็ปิดอยู่แต่ควันออกมาแบบนี้นะครับ
นี่แหละฮะคนที่เอามาโพสต์บอกว่าโอ้โหตกใจเลย
ตอนแรกนึกว่าใครเอาน้ำแข็งแห้งไปวางไว้หลังทีวี
พอสังเกตดูดีๆควันสีขาวไหลพุ่งออกมาจากทีวีนั้นทำ
ทำเอาสาวคนถ่ายคลิปถึงกับตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย

ชาวเน็ตมาแสดงความเห็นมากมายเลยบอกว่า
โอ้โหอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นเรื่องดี

กลัวมันจะระเบิดกลัวไฟมันจะไหม้
บางคนบอกไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะฮะ
โทรทัศน์ที่บ้านก็ไม่มีสี่มิติแบบนี้นะครับ
ไม่มีควันไม่มีไอบอกพวยพุ่งออกมาแบบนี้
บางส่วนก็แสดงความคิดเห็นเชิงขำขันบอกว่า
นวัตกรรมใหม่ของทีวีไฮเทคสุดลึกล้ำ
มีระบบทำความเย็นในตัวดังนั้นเอาของไปแช่ได้ไหม

แต่สุดท้ายมีชาวเน็ตที่มีความรู้เรื่องของไฟฟ้า

ไฟฟ้ารัดวงจรในโทรทัศน์

ถ้าเกิดว่าเป็นไฟฟ้ารัดวงจรนี่ก็มีโอกาสที่จะแบบไฟไหม้เกิดระบงระเบิดขึ้นมาได้อะสิ
ใช่ฮะอาจจะเกิดไฟไหม้ลุกขึ้นตามมา
คุณต้องลุกหนีเลยหรือว่ายังไงดีเอาโทรทัศน์เนี่ย
ที่มันเกือบจะไหม้เกือบจะระเบิดแบบนี้แล้วนะฮะ
อย่ามัวแต่ถ่ายคลิปให้ รีบถอดปลั๊กทันที ค่ะ
มิเช่นนั้นอาจเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาได้นะครับ
ถอดปลั๊กเลยนะฮะนี่ขนาดปิดไว้นะ
แล้วก็ต้องเตือนบ้านคุณเนี่ยเวลาที่คุณไม่อยู่บ้าน
แต่คุณปิดทีวีแบบไหนปิดแค่รีโมท

บางคนปิดแค่รีโมทคุณต้องไปถอดปลั๊ก

ใช่ค่ะไม่งั้นอันตรายนะ